คุณผู้ชมคะดูเรื่องอุบัติเหตุหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นช่วงรอยต่อเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีคนเนี่ยขับรถชนรถตำรวจจราจรรถมอเตอร์ไซค์นะคะ

เป็นสะพานข้ามแยกเสนานิคมตรงถนนผนโยธินนะคะ

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ
ช่วงสักประมาณตีหนึ่งกว่าเนี่ยนะคะ
ตำรวจสนพหนโยธินแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย
เพชรเกษมกรุงเทพแล้วก็ร่วมกตัญญู

เป็นรถจักรยานยนต์ที่ถูกรถไม่ทราบชนิดเฉียวชนแล้วก็หนีไป
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงสะพานข้ามแยกเสนานิคม

ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเชิงทางขึ้นสะพานแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ
คนเจ็บเนี่ยเป็นตำรวจจราจร
ก็คือสิบตำรวจตรีพานุวัฒน์เกณฑาอายุ สามสิบสอง ปี
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามที่สนบางเสาธง
โอ๊ยตำรวจโดนชนอยู่ในเครื่องแบบอยู่เลยนะ
แล้วนอนคว่ำหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าเสียเลือดเยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่พอไปถึงเนี่ยก็ต้องช่วยเอาตัวคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลตำรวจ
ใกล้กันเนี่ยเจอหมวกกันน็อกเป็นหมวกกันน็อกตราโล่สีส้มตกอยู่
แล้วก็มีแผ่นกันลมเนี่ย แตกพังเสียหายนี่หมวกกันน็อกที่ตกอยู่นะคะ
ทีนี้ เจอคนเจ็บเนี่ยอยู่บนสะพานแต่รถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจเนี่ยนะ
รถมอเตอร์ไซค์มันร่วงตกจากสะพานไปอยู่ข้างล่าง
เป็นจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีขาวทะเบียนตราโล่นะคะ
ตกลงมาอยู่ข้างล่างใกล้กับปากซอยพหลโยธินสามสิบเจ็ดตรงนี้
แล้วดูสิมันคว่ำตะแคงอยู่ด้านหน้าเนี่ยมีรอยเฉียวชน
วงล้อแม็กซ์หน้าเนี่ยนะแตกแล้วกล่องใส่ของท้ายรถก็หลุดออก
เจ้าหน้าที่เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วถามว่าอ้าวแล้วรถไหนรถอะไรที่ชน
มอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะรถอะไรไม่อยู่แล้วนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดดู
แล้วก็ตามรถคู่กรณีมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ

ถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดอุบัติเหตุครั้งนี้มาเมื่อไหร่
ก็จะเอานำมาเปิดให้คุณผู้ชมได้ทราบความคืบหน้ากัน
เพราะว่าถือว่าเหตุการณ์เกิดสักประมาณตีหนึ่ง
เป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ